มีวันที่อะไรก็ไม่เป็นใจไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
นี่คืออาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันหกวันครึ่ง
ทำไมชีวิตฉันโชคร้ายแบบนี้
วันครึ่งต้องไปกรี๊ดในรถเออมันไม่เป็นวันของเรา
เกิดขึ้นกับหนุ่มคนนี้วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
จะพาแฟนไปเที่ยวงานเสื้อวินเทจพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ไปแถวรัชดานะมีห้างอยู่เขาจัดงาน
พอไปถึงเนี่ยเข้าไปในงานปุ๊บก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกับกลุ่มวัยรุ่นเลยนะ
ฝั่งผู้หญิงที่เป็นแฟนเนี่ยก็บอกเธอเธอกลับเถอะไม่อยากมีเรื่อง
อะจะกลับก็ได้กำลังจะออกจากห้างแล้วนะ
วัยรุ่นมาดักทำร้ายอันนั้นแค่เรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องคือหลังจากโดนทำร้ายเสร็จแล้วกำลังจะยกมอเตอร์ไซค์ขึ้น

กล้องติด เตะย้อนหน้าเลย เออ เออ อ๋อ ผีเด็กช่าง โหแล้วน้องผู้หญิงมาด้วยตายแล้ว เออเออ เอ้ย เอ้า

เออ
โอ้โห คุณผู้ชมฮะนี่กล้องหน้ารถของคันที่ขับมาแล้วเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าเลยนะ

ระหว่างที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะ
จังหวะนั้นรถหลายคันก็พยายามทยอยออกทยอยออก
ออก มอเตอร์ไซค์เสื้อลายนี้ทีแรกถอยแล้วนะแต่พอเห็นมีจังหวะก็รีบไปเลยอะ เออคือเขาก็กลัวว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุอะไร
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะคันดำคันนี้นะ ป้ายแดงเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เลี้ยวซ้าย ออกไป ออกถนนใหญ่เส้นรัชดาครับ เออเออ ซ้ายออก
มอเตอร์ไซค์พุ่งไปอีกครับคันเร่งค้างฮะ ซวยซ้ำซวยซ้อนจริง
นักข่าวเลยไปคุยกับหนุ่มที่โดนรุมตีรุมทำร้ายชื่อว่านายณัฐวุฒิบูรพาอายุยี่สิบปีอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็ไปเจอวัยรุ่นกลุ่มนี้มาหาเรื่องตอนอยู่ในงานเนี่ยนะแฟนผมก็บอกเธอกลับบ้านเถอะ อะกลับก็ได้
ผมก็ออกมาตรงหน้าห้างตรงทางออกแล้วเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มนั้นมาดักทำร้ายผมพอดี

ก็มาเจอในงานนี่แหละแล้วก็โดนทำร้ายเลย

เขาเดินเอาจับกลวยมาพี่เดินมาสี่สี่ห้าคนนะพี่
และไอ้กลวยนั้นเขาก็มาแบบว่ากันหน้ารถไว้

ผมไม่รู้เรื่องอะไรผมไม่รู้จักด้วยว่าใครพี่

คือนัทธวุฒิบอกไปแจ้งความไว้แล้ว
ที่สนห้วยขวางครับก็ท้องที่ที่เกิดเหตุนี่แหละ

หลังจากนัทธวุฒิโดนทำร้ายแล้ว
แล้วยกมอเตอร์ไซค์แล้วมันพุ่งไปชนเบนซ์เนี่ย

ผมคุยกับพี่คนคนขับรถเบนท์แล้วนะพี่

เห็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเหตุต่อเนื่อง

คนขับเบนท์จริงนะที่ไม่เอาเรื่องเขาอะ